ไปที่ลบบุรีครับข่าวที่ผมโปรยเอาไว้คุณผู้ชม
ทำไมผมถึงบอกว่าบุญน้อยซะละเกินลูกเอ้ย อืม

ไปนั่งเล่นกับหมาสามตัวอยู่ใต้ต้นสะดาว
ฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วครับ
ฟ้ามันผ่าลงมาครับคุณผู้ชมครับ
ทั้งน้องทั้งหมาสามตัวตายหมดเลยครับ
จุดเกิดเหตุค่ะ มีต้นสะเดาสองต้น
ข้างจุดเกิดเหตุมีถังมีเก้าอี้

รองเท้าเด็กอยู่นี่แล้วก็มีหมาเสียชีวิตหนึ่งตัว

ญาติของคนเสียชีวิตบอกว่า
ผ่ามาแล้วก็เด็กก็ล้มลงเลยพี่

อันนี้คือคือปู่ของเด็ก

นี่คือที่เกิดเหตุที่ฟ้าผ่าลงมาที่ผมเล่าเบื้องต้นไปแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
จะเห็นว่าเป็นเพลิงพักชั่วคราว
หมู่สองตะบนนิยมชัยอำเภอสะโบดจังหวัดลบบุรีครับ
จุดที่ฟ้าผ่าลงมามันเป็นพื้นที่โล่งปลายไร่อ้อยนะครับ

มีสะดาวสองต้นมีเปรย์ผ้าเนี่ยผูกอยู่ด้วย
และมียอดสะดาวขนาดใหญ่หักคาต้นอยู่นะฮะ
แล้วก็มีหมานอนตายสามตัวเลยครับคุณผู้ชมฮะ
จากนี้ยังมีเด็กหญิงเจนจิราบัวใหญ่อายุเจ็ดขวบ
น้องถูกฟ้าผ่าเสียชีวิตครับ
เจ้าหน้าที่จึงนำศพน้องเจนไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลสะโบด
พบว่ามีรอยเขียวช้ำทั่วไปทั้งตัวแต่ไม่พบบัตรแผลอย่างอื่น
ผู้ชมครับ แล้วก็เธอเนี่ยเอาน้องมาเลี้ยงนะครับแล้วตอนนี้อยู่ในวัยกำลังน่ารักพูดเก่งเล่นเก่งเลย ครอบครัวมีฐานะยากจนครับมาปลูกเพลิงอยู่แบบนี้มารับ

คือขณะนอนพักอยู่ที่เปรย์ใต้ต้นสะดาวได้ยินเสียงเปรี้ยง
หล่นใส่หัวไม่รู้แล้วมองไปที่ปลายเท้าเห็นน้องเจนล้มลงไปแล้ว
หมาร้องกันละงมแล้วก็เงียบ คุณผู้ชมครับหมาตายทันทีสามตัวฮะ
ส่วนตอนนั้นน้องเจนหมดสติอยู่ครับกู้ภัยมาช่วย
พยายามปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจนะฮะแต่สุดท้ายน้องเจนก็เสียชีวิตครับ
ก็ ขอให้ชาติหน้ามีจริงน้องเกิดแล้วก็สมบูรณ์กว่านี้นะกำพร้าด้วย